นี่คือเขาเอียงภาพเหรอ ไม่ได้เอียงภาพรถบรรทุก อะไรอะ

คือที่เอียงแบบนี้เพราะอะไรคะขับขับมาอยู่บนถนนดีๆแล้วมันเจออะไรทำให้รถพลิกตะแคงแบบนี้ แล้ว

โอ้โห รถถูกบีบเหลือเลนเดียวแล้วก่อสร้างอีกโอ้เมื่อวานเนี่ยอัมพาตนะฮะ
ใช่ค่ะจากสองเลนเหลือเลนเดียวเนี่ยนะคะ
แล้วรถต้องเอารถเครนขนาดใหญ่มาย้าย

ดูสิจากบ่ายสามใช้เวลาย้ายรถยักษ์รถใหญ่เนี่ยห้าชั่วโมงนะ

แล้วกว่าจะเปิดถนนสัญจรตรงนั้นสองเลนได้

อันนี้เอารถขึ้นให้ก่อนแล้วก็ดูรถตัวเองก่อนว่าเป็นไรไหม เนี่ยเห็นไหมคือคนขับรถขนดินเองก็แบบงงๆว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยนะคะ
ทีนี้เราไปถามคนที่เขาเห็นเหตุการณ์พี่วิน

แล้วเห็นรถสิบล้อเนี่ยนะตกไปตรงถนนพลิกตะแคงแบบนี้
ฝาท่อมันอาจจะโดนฝนบ่อยหรือเปล่าเลยซุด
รถน่ะมีน้ำหนักพอขับผ่านมาตรงนี้
ก็เกิดอุบัติเหตุพลิกตะแคงแบบนี้
นี่เจ้าหน้าที่เข้ามาดูแล้วนะคะซึ่งเขาบอกว่าสาเหตุมาจากฝาท่อที่เจาะไว้
ที่เจาะระบายน้ำเนี่ยมันซุดมันยุบลงไปซึ่งเหตุการณ์นี้มันทำให้ถนนติวานนท์ขาออกตรงนั้นน่ะ
ติดหนักติดยาวซึ่ง เดิมอะถนนติวานนท์ตรงนั้นมันก็ติดอยู่แล้วอะคุณผู้ชม ครับ
ทีนี้เรื่องนี้มันมีความคืบหน้ายังไงบ้าง หลังจากที่เรารู้ว่าเมื่อคืนนี้เปิดการจราจรได้สักช่วงประมาณสามทุ่มแล้วใช่ไหม
เมื่อเช้าค่ะถนนติวานนท์ขาออกมุ่งหน้าปากเกร็ดตั้งแต่แยกสามัคคี
การจราจรเนี่ยกลับมาสู่ภาวะปกติแล้วนะคะแล้วจุดเนี้ยที่รถบรรทุกพลิกตะแคงเนี่ย
เจ้าหน้าที่โครงการรถไฟฟ้าสายสีชมพูเนี่ยเขาเอาแผ่นปูนซีเมนเนี่ยมาปิดปากท่อตรง
ตรงที่มันข้างล่างมันเป็นที่ร้อยสายไฟอะส่วนเสาไฟรถไฟฟ้าเป็นอะไรไหม
เสาต่อหม้อเนี่ยนะคะไม่ได้รับความเสียหายอะไร
แผ่นปูนซีเมนมันมีหลุดบางส่วน ครับ
ซึ่งค่าค่าประกันภัยของรถแล้วก็บริษัทประกันภัยของโครงการรถไฟฟ้าสายสีชมพูเนี่ย
เขาตกลงกันเองนะมีการเคลียร์กันเรื่องค่าเสียหาย
ไม่ได้มีการแจ้งความดำเนินคดีอะไรนะคะ ครับ
อันนี้ต้องมีเรื่องของการจำกัดน้ำหนักอะไรไหมคุณ
ต้องดูไงว่ารถตรงนั้นมันน้ำหนักเกินไหม
แล้วมาวิ่งในพื้นที่ตรงนี้ฝนตกบ่อยถนนมันอาจจะไม่ได้มั่นคงแข็งแรงด้วยค่ะ
นะครับต้องมีการตรวจสอบให้ดีป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ไว้อีกนะฮะ